คุณผู้ชมฮะไปดูที่นครศรีธรรมราช
แก๊งโจดุฮะโจกลางเลยนะ
มีปืนอยู่ในมือคิดว่าจะทำอะไรก็ได้
คือขี่รถจักรยานยนต์รวมแก๊งกัน
แล้วก็ไปเฉียวชนกับพ่อค้าขายลูกชิ้น
สุดท้ายแก๊งโจเอาปืนไปไล่ยิงพ่อค้าขายลูกชิ้นเท่านั้นเอง
แค่พ่อค้าเขามองหน้าเพราะพวกคุณมาเฉียวชนเขาถูกต้องไหมฮะ

เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดบริเวณชุมชนพัชรกิจถนนพัฒนาการคูขวาง

ชาวบ้านจำนวนมากอยู่ในอาการตื่นตกใจ
กับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นแหละครับ
ที่เกิดเหตุพบปลอกปืนปลอกกระสุนตกอยู่
แต่ว่าไม่พบหัวกระสุนนะครับ
คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนลูกโม่ขนาด
จุดสามแปด หรือว่าจุดสามห้าเจ็ดในการก่อเหตุ
แล้วก็หลบหนีไปนี่ปลอกปืนจริงนะคุณ
ไม่ใช่ปลอกกระสุนคือพบแต่ปลอกของปืนตกอยู่

มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แบบแต่งซิ่ง
แหมท่อเนี่ยเสียงดังมากเลยฮะแว่นกันมาแถวนี้นะฮะ

แล้วก็ขี่วนเวียนกันบนถนนในเขตชุมชนพัชรกิจนี่แหละครับ
แล้วมันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งในกวนเนี่ยนะฮะ
คนขี่ขี่มาคนซ้อนซ้อนมา
แล้วมาเฉียวชนกับพ่อค้าขายลูกชิ้น
ที่เขาก็ยืนอยู่ริมถนนดีของเขา

ก็แค่เงยหน้าไปมองวัยรุ่นที่ขี่เฉียวชนเท่านั้นเอง
ทันใดนั้นนะฮะไอ้วัยรุ่นที่ขี่เฉียวชนเนี่ย

คนซ้อนตะโกนถามพ่อค้าขายลูกชิ้นว่า

คุณพ่อค้าขายลูกชิ้นยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะฮะ
แก๊งโจชักปืนออกจากเอว
ปืนใส่พ่อค้าขายลูกชิ้นทันทีนะครับ
พ่อค้าขายลูกชิ้นเห็นท่าไม่ดีกระโดดหลบวิ่งหนี

วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ยิงใส่พ่อค้าลูกชิ้นหลายนัด
เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวกลางถนน
ชาวบ้านชาวช่องก็ตกอกตกใจเลยฮะ
เพราะชาวบ้านเขาซื้อของซื้ออะไรอยู่แถวนั้นนะครับ

บางคนหมอบลงกับพื้นเลยนะฮะ
โชคดีที่ไม่มีใครถูกกระสุนเหล่านี้
มีหนำซ้ำนะครับวัยรุ่นที่เป็นมือปืนเนี่ย

แล้วก็วิ่งกลับมาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

รอดจากคมกระสุนปืนได้นะ
ตั้งหลักได้ก็รีบสตาร์ทรถกระบะของตัวเขาเองเนี่ย
ขับไล่ติดตามกลุ่มวัยรุ่นแต่ตามไปก็ไม่ทันนะครับ
เขาชักปืนเขาก็ยิงนานเลย

ไปทางตรงเนี้ย เป็นคนชายเหรอคะ ตามไป

ซึ่งตอนนี้คือนาก็ ยิกไปกับเขาตอนนี้ก็ไม่รู้ไปไหน
เด็กๆเราอยู่เยอะกันไหมเด็ก อยู่กันเต็มหมดเลย ถือว่าอุกอาจไหมครับแบบนี้ อุบาทออกมา

ชาวบ้านบอกโอ้โหกลัวภาวะกันไปตามกันเลยนะครับ
เพราะที่ตรงนี้มันคือที่ของชุมชน
ที่ในชุมชนคนไปมาซื้อของอยู่แถวนี้

มีอาวุธปืนอยู่ในมือและก่อเหตุแบบนี้นะฮะกลัว
กลัวพวกนี้มันจะไม่ยำเกรงกฎหมาย

ซึ่งอาจจะทำให้ชุมชนได้รับความเดือดร้อน
หรืออาจจะได้รับอันตรายนะครับ
ขอให้ตำรวจเร่งติดตาม

มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
มีเด็กหลายคน
เด็กจะออกมาซื้อของกินกัน
ลูก มันไปในชุมชนมันมีเด็กเยอะ

ถ้ามีแบบนี้การแบบนี้เกิดขึ้น

เพราะว่าถ้าถูกใครไปสักคน

ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช

กลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่นกวนนี้
กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ใกล้เคียง

หลังจากนี้จะเร่งหาพยานหลักฐาน

กลุ่มนี้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี